กลับมาช่วงนี้ค่ะจือปากพัดกันหน่อยเลย

วดหุ่นแซ่บบิกินี่ริมหาด

ว่าแซ่บซีดขนาดไหนนะคะ นี่ซีดมากนะอันนี้วันนี้ก็ไปเที่ยวที่ไหนมาล่ะ
ต้องบอกว่าน้ำทะเลที่ว่าเค็มยังถึงกับกร่อยนะคะเมื่อเจอความแซ่บระดับโคลกพริกร้อยเม็ด
ซุปตาสาวสุดมั่นพลอยเชอร์มานค่ะที่สลัดผ้านุ่งบิกินี่อวดผิวสีแทนสุดเซ็กซี่นะคะ
ยกขบวนเพื่อนซีออกทริปเที่ยวทะเลเมืองตรังค่ะแต่ที่ทำเอาหนุ่มๆน้อยหนุ่มใหญ่พากันขยี้ตารัวๆนี่นะคะ
ก็เห็นจะเป็นภาพสาวพลอยในชุดบิกินี่สีสดกำลังนอนผึ่งแดดอยู่ค่ะที่เผยเห็นบ้านท้ายงามงอนนะคะ
ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวเนี่ยโพสต์ในอินสตราแกรมส่วนตัว ส่วนภาพที่สาวพิมพิมมาดาเพื่อนร่วมทริปเป็นคนโพสต์ค่ะ
ถึงแม้ว่าจากภาพถ่ายจะเห็นท้องฟ้าและผืนน้ำทะเลสีน้ำเงินกว้างไกลสุดลูกหูลูกตา แต่มันสะดุดตาอยู่บางอย่างคุณดูเอาเอง
ต้องบอกว่าสาวพลอยก็มาในชุดบิกินี่อวดหน้าอกหน้าใจไซส์สบึมแน่นอนค่ะ
หุ่นเนาะคุณเนาะยังกับปั้นเอาอะ
คือต้องบอกว่าหลังมาเนี่ยพลอยเชอร์มานมีการเข้าฟิตเน็ตแล้วก็ดูแลรูปร่างได้ดีมากขึ้น
บอกว่าหุ่นคุณพลอยตอนนี้โอ้โหดีมากจริงแล้วยิ่งขึ้นมากนะ
แทนสวยได้สองสีผิวเลยนะ คือชีเป็นคนที่ดูแลตัวเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
แล้วก็คอยอัปเดตเรื่องราวของแฟชั่นอยู่เสมอ
จริงเธอก็เป็นคนนำเทรนด์ผิวสีแทนเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมถ้าสังเกตให้ดี คุณผู้ชมคะ
YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆอีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆ อีกต่อไป และคุณจะไม่พลาด ชมรายการ ไป